ไปดูเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินกันหน่อยนะคะ

แต่ว่าคราวนี้สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
ไม่ได้มาจากสาเหตุไฟฟ้ารัดวงจรแน่
เกิดมาจากฝีมือของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ด้วยฤทธิ์ของเหล้าเมาอารวาสนะคะ
สุดท้ายไปคว้าขวดน้ำมันเบนซินเนี่ยค่ะทิ้งลงไปบนพื้น แตกกระจายเลยนะคะแล้วจุดไฟเผา นี่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะบ้า นคนอื่นแต่เผาแบบนี้ค่ะสุดท้ายสิ่ง ค่ะ อ้าว
ที่เหลือคือภาพที่เห็นนะคะคุณผู้ชมของเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลย
แล้วเงินสด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หายวับไปกับกองเพลิง
เขากว่าจะขายของได้นะคะแต่มาทำแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมต้องโดนคดีแล้วค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือร้านขายของชำที่บ้าน
หลุบตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ทีนี้จากการตรวจสอบข้าวของภายในร้าน
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องบรรยายคุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
นอกจากนี้เราไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ทราบว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เกิดมาจากฝีมือผู้ชายที่ชื่อว่า
ปรีดาชัยกำบังเป็นเพื่อนบ้านของเจ้าของร้านขายของชำ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไปปั๊บเลยค่ะ
เราไปพูดคุยกับลูกสาวของเจ้าของร้านขายของชำ
ชื่อว่านางสาวสลิภาอุ่นคำ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุก็คือนายปรีดา
เดินมาซื้อเหล้าขาวที่ร้านสักประมาณสามครั้ง
ลักษณะการดื่มแบบเยอะแบบนี้
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่ามันเป็นปกติ

วันเกิดเหตุมาซื้อสามครั้ง
ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงปรีดากลับมาใหม่
แต่คราวนี้ไม่ได้มาซื้อนะคะไม่ใช่มาซื้อเหล้าขาว
มาร้องโวยวายตะโกนหาพ่อของเธออยู่หน้าร้าน
หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาในร้านเลย
แล้วก็หยิบขวดน้ำมันเบนซินทุบลงไปที่พื้น

ตกใจมากรีบวิ่งหนีออกไปหาพ่อ
วิ่งไปหาพ่อแต่ หันหลังกลับมาอีกที
เอ้าบ้านกลายเป็นกองเพลิงไปซะแล้ว
เขาเดินเข้ามาค่ะแล้วเขาก็เรียก
แบบว่าเขียวเขียวเอ้ยยังอะไรอย่าง
เหมือนโกรธพ่ออยู่แล้วหนูก็หนูนั่งอยู่ตรงโซฟานี้
แล้วเขาก็เดินมาจับขวดน้ำมันที่อยู่ตรงนั้น
แล้วก็ฟาดลงฟาดลงไปสองสามขวด
หนูตกใจแล้วหนูก็เลยวิ่งไปหลังบ้านก่อน

มาฉีดแล้วหนูก็โทรหาดับเพลิง
ก่อนหน้านี้เขามาซื้อเหล้าเขามาซื้อเหล้ากับหนู

ใช่ก่อนจะเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงค่ะ

นี่ด้วยฤทธิ์ของเหล้าเมา อารวาส ค่ะ
แล้วไปก่อความรำคาญเดือดร้อน
สร้างความเสียหายให้กับคนอื่นแบบนี้นะคะ
ปรีดาถามหน่อยว่ามีปัญญาในการชดใช้ค่าเสียหายให้เขาไหม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปรีดาก่อเหตุแบบนี้
ถ้าเกิดว่าพูดว่านิสัยคงจะตื้นเกินไป

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุเผาบ้านตัวเองมาแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดสดร้อน

ไม่นานค่ะตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มปรีดาได้ที่บ้านพัก
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ